ไม่ได้หัวเราะเสียงม้า
คุณผู้ชมผอสวมบทคาร์บอย

ที่ว่านี่คือผอโรงเรียนไม่ใช่ผอฟาร์มม้าอะไร ใดๆนะ จะ ขี่ม้า ขี่ม้าไปโรงเรียน เอาแบบนี้ เลยเท่ ไหมล่ะเห็นไหม หมวกคาวบอยต้องมีเหรอแล้ว ผอจะไปไหนฮะไม่ ไปสอนที่โรงเรียนเหรอฮะ ครับอ๋อโอ้ เท่อะ เท่จังอืม
กางเกงยีนแบบนี้ใส่เข็มขัดแบบนี้แล้วเจ้าม้าตัวนี้นี่
พอขี่มาถึงแล้วค่ะที่โรงเรียนบ้านหนองขุยอยู่ที่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของผอไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ
ผอธนเดชกิจนรานันท์ค่ะผอเนี่ยจะควบเจ้าบุญรอดมาสอนหนังสือ
นี่เป็นสีสันให้กับเด็กนะตอนเข้าโรงเรียนมาแบบนี้
เจ้าบุญรอดเนี่ยเป็นม้าเพศผู้ค่ะอายุเจ็ดปีแล้ว
เป็นม้าที่เขาเคยใช้ในการแข่งกีฬาม้าระดับประเทศมาแล้วนะคุณ
แล้วค่าตัวเจ้าบุญรอดไม่ใช่เล่นๆนะล้านฝ่านะคะล้านฝ่าเออ
ล้านกว่าบาทเลยค่ะม้านี้ผ่านการฝึกฝนมา
เพราะฉะนั้นเจ้าบุญรอดก็เลยเชื่องแล้วรู้ภาษาคน
ปัจจุบันนี้นะผอนอกจากจะเป็นผอโรงเรียนบ้านหนองขุยแล้วนะ
ดังนั้นค่ะก็อยากให้เด็กเข้าถึงการเรียน

เลยเอาม้ามาเลี้ยงไว้ที่บ้านพักครู

การได้เห็นเขาเรียกว่าได้ลงพื้นที่ได้ทำอะไรจริงเนี่ย
การได้ขี่ม้าจริงเด็กเขาก็ชอบเหมือนกัน

ผอก็จะควบเจ้าบุญรอดแทนการใช้รถ

ควันพิษมลภาวะทางอากาศไปด้วย

แต่ว่าเรียกครูใหญ่คาร์บอยครูใหญ่คาร์บอย

ท่านครูใหญ่คาร์บอยครับเนี่ยเหรอ
ใช่ครูใหญ่คาวบอยกับเจ้าบุญรอดแบบนี้นะคะ